สวัสดีครับคุณชิสาสีชมพู
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์แม่
เออจะสีไหนเราก็มาเจอกันแบบนี้ทุกวันล่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับย้ำกันตรงนี้นะ
ทุกช่องทางที่รับชมเนี่ยสามารถส่งข้อความมาคุยกับเราได้
ทางทีวีก็ช่องทางไลน์ถูกไหม
ถูกต้องใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร
คุณเปิดไลน์ก่อนเลยนะคะแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อน
พิมพ์แอดไทยรัฐสะกดเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเอง
เป็นเพื่อนกันก็สามารถแชทมาคุยกันได้ฟรีที่หน้าจอ
โอ้โหอย่าลืมอย่าเพลินกับการเต้นอย่างเดียว

ของไทยรัฐทีวีเรานี่แหละนะคะจะมีผู้ประกาศข่าวมาอัปเดตข่าวสาร
รวมถึงชมไลฟ์สดของรายการคู่กัดสะบัดข่าวได้ด้วย
เบื้องหลังการทำงานจะมีไลฟ์สไตล์มีข่าวสารดีมาแชร์
และของคุณชนะเนี่ยมีคนแอบอยากจะไปติดตามนานแล้วนะคุณ
ว่าแต่คุณโหลดแอปพลิเคชันเสร็จยัง

เออยังไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บให้เวลาคุณลุงชนะแป๊บ

แต่ถ้าใครอยากจะติดตามข่าวสารแล้วก็บอกเลยว่า
วันนี้ที่มานั่งดูกับเราเนี่ยไม่พลาดแน่นอน
ช่วงนี้เขาบอกว่ากรุงเทพจะหนาวสิบเจ็ดองศา
ในช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม

รู้สึกได้ ไม่แน่ใจเป็นอิทธิพลจากจีนที่อยู่บนนั้นด้วยป่ะ
อากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย
ส่วนตอนล่างก็ยังคงมีคลื่นคลื่นฝนนะคะ
ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางและสุขภาพด้วยนะคะ

คุณผัวน้อยใจภรรยา

ถึงขั้นว่าจะคิดฆ่าตัวตายเลยนะครับ

ก็มันก็มีเรื่องตลกมาเล่าสู่กันฟัง
ผู้ชายคนนี้เขามีเมียแล้ว
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาเนี่ยทะเลาะกับเมียเขาน้อยใจนะ
ก็เลยคิดจะฆ่าตัวตายซะเลย
ไม่อยากอยู่แล้วฉันมันไม่ดีใช่ไหม

ก็เลย วิ่งเข้าห้องน้ำปิดประตูเลยนะ
แล้วก็เอาไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยวางไว้ข้าง

ล็อกคอแล้วเอาไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำอัดกอกปากเลย
นี่คือช่วยให้ตายซ้ำอะสิ
เนี่ยคุณผัวถึงขั้นว่าต้องพูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วย

ดีนะเขาบอกว่าหนีออกมาได้
ไม่งั้นนี่คือฟองฟอดเต็มปากเราแน่นอน
ก็ไม่ได้ทำจริง ใช่ เออแค่ประชด แต่เมียเอาจริง
เมียบอกอยากตายตายให้เลยให้ตายเลย
คุณสามีบ้านไหนเป็นอย่างนี้บ้างเวลาทะเลาะกับเมีย
เวลาเราน้อยใจประชดนั่นประชดนี่
สุดท้ายเมียเขาไม่ได้สนใจอย่างเรานะ
เขาจะแบบ เออนี่เอาเลยเชิญมันจะไม่เหมือนผู้ชายนะ
เวลาผู้หญิงเขางอนหรือเขามีอาการประชดแล้วก็
เราก็จะแบบเฮ้ยไม่เป็นไรจ้ะอย่านะอย่าทำอย่างนั้น
ฉันมาแล้วอะไรอย่างนี้ เออก็คือจะแบบว่าช่วยเรา
มันจะไม่เหมือนกัน แต่ผู้หญิงนี่คือบอกว่า
ถ้าคุณอยากทำอย่างนั้นเชิญทำเลยปล่อยเลย
เป็นหรือเปล่า เป็นหรือเปล่า งั้นต้องเข้าใจจริต
ใช่ไหม มันจะไม่เหมือนกันนะผู้หญิงผู้ชายอะ
ไปตามดูไปลองปรับใช้ดูกับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองนะ
พ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายดูซิว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงเปล่านะ
ค่ะก็คือต้องศึกษาใจคอกันแหละบางคนอาจจะไม่ได้เป็น
แบบที่เราสองคนพูดก็ได้ เออ อาจจะไม่เป็นก็ได้ไง
แต่ผมเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะ อย่างนี้ ใช่ ประมาณนี้เลย
ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้ก่อนจากคุณบีเบสยี่สิบบาทครับ
เรื่องนี้สนุกจริงเลย ยิ่งมาพูดกันทีหลังแล้วอุ้ยขำกันใหญ่เลยนะ
แต่เรื่องนี้พูดแล้วก็จะว่าขำก็ขำอะเพราะมันเป็นเรื่องของการจับโจรมิติใหม่
ไม่ได้ใช้อาวุธอีกต่อไปแต่เป็นการใช้อะไร
อยากให้คุณผู้ชมมาดูด้วยตัวเองเออเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดใน

อย่าลืมนะส่งข้อความไลน์มาคุยกันได้เหมือนเดิมนะซ้อมมือกันไว้ก่อน
เพราะว่าติดตามรายการของเราคู่กัดสะบัดข่าวไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาคอยทยอยแจกให้กับคุณผู้ชมแบบนี้
ก็ซ้อมมือด้วยการส่งมาที่ไลน์หน้าจอนี่แหละนะคะแล้วก็พูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ
เรื่องที่อยากจะบอกอย่างแรกในเบรกนี้ก็คือการฝากเตือนกันกับข่าวปลอมฮะ
คราวนี้เป็นคิวของทกศโดนแล้ว

ถูกเอาชื่อเอาตราสัญลักษณ์เอาแบรนด์ไปแอบอ้างว่าจะสามารถปล่อยเงินกู้ได้ ค่ะ
เรื่องนี้มีการแชร์กันนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าไม่รู้ว่าเป็นข่าวปลอม
อ้าวใครที่กำลังร้อนเงินน่ะกำลังอยากได้เงินน่ะก็อาจจะหลงเชื่อกันไปได้นะฮะ
เรื่องนี้ทางทกศเขาตรวจสอบเองเลยแล้วก็ชี้แจงไปยังกระทรวงการคลังด้วย
หรือว่าข้อความในมือถือเนี่ยของปลอมเป็นมิจฉาชีพแน่
ที่ต้องการจะล้วงเอาข้อมูลหรือเอาบางสิ่งบางอย่างจากเหยื่อ
เพื่อนำไปใช้อะไรส่วนใหญ่นะดูดเงินในธนาคาร
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวนี้มีลิงก์แปลกมาเยอะเลย
ให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อนะครับแล้วก็อย่าไปกดลิงก์มั่วซั่วลิงก์ตามไอ้อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ผมย้ำแบบนี้แล้วกันนะไอ้พวก
หรือว่าธนาคารต่างจริงของเขาเลยเนี่ย
เวลาเขาส่งมาจะไม่ขึ้นเป็นหมายเลขแบบนี้หรอก
มันจะมาเป็นชื่อเลยมันจะมาเป็นข้อความ
แล้วตัวหัวข้อก็คือจะเป็นชื่อของหน่วยงานนั้นจริงเลย
ต้องนะเนี่ยคุณพูดอย่างนี้ดิฉันมานั่งดูข้อความดิฉันก็ได้รับใช่ไหม
เนี่ยมาเป็นเบอร์โทรแล้วบอกธนาคารได้อนุมัติวงเงินของ ท่านแล้วติดต่อรับสิทธิ์แล้วก็ให้ลิงก์ดิฉันมา บอกเลยว่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละ ตลอด เลย เออ มิจฉาชีพ ทั้งนั้นอืม นี่ไง แบบเนี้ย ส่วนใหญ่และแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์มิจฉาชีพทั้งนั้น
ถ้าจะโทรไปสอบถามเรื่องของทกศก็โทรได้
เหมือนหัวเราะเลย
เบอร์เห็นไหมเบอร์ที่เป็นของหน่วยงานเนี่ยเบอร์เขาจะสวย เออเบอร์เขาจะสวยแบบนี้นะคะ แบบนี้

ตำรวจจับโจรหรือจับผู้ร้ายในรูปแบบใหม่เนี่ย
เรียกได้ว่าเขามีกลยุทธ์ใช้จิตวิทยาขั้นสูงนะ
ในการจับผู้ร้ายรายนี้เขาจับด้วยวิธีไหน
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วไปดูกันเลย

สาธุเพียงจงหายเพียง

แล้วถ้าแบบน่ารักถ้าเป็นคุณชิสา
ร่ายมนต์ให้ใครต่อใครเขาหลงเขาหายเนี่ยต้องทำยังไง
วันนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู
รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว

ขนาดคุณยังไม่ได้มีแอคเคาน์คุณยังรู้จักเลยเห็นไหม
เออแต่คุณตำรวจรายนี้คือร้อยตำรวจเอกปฏิพัฒน์นะคะ
ไม่ได้เสกมนต์คาถาให้มาหลงรัก
แต่เสกให้ผู้ร้ายรายนี้สงบ
สยบลงค่ะเพราะว่าแหมดูเหมือนจะเป็นชายคลั่งอะค่ะ
วิธีการที่คุณตำรวจปราบผู้ร้ายรายนี้ก็คือว่า
ใช้ลักษณะเหมือนเล่นจิตวิทยา
ดูเขาคลั่งแล้วเขามีอาวุธอาวุธมีดในมือด้วย
ตำรวจก็คิดว่าการที่จะมาจับกลุ่มง่ายเนี่ยใช้กำลังเนี่ยคงลำบาก
แล้วจริงตำรวจเขาไม่อยากใช้กำลังที่มันทำให้ ใครต่อใครก็ต้องบาดเจ็บหรอก ใช่
ถ้าพูดคุยเจรจารู้เรื่องเขาก็จะพยายามทำแบบนั้น
ก็เลยใช้วิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนบทบาทกลายเป็นหมอปราบผี
เนี่ยค่ะท่านบอกนะคะว่าผู้ร้ายคนนี้มาดูแล้วเหมือนกับไม่ปกติอะเออ
เหมือนกับเป็นชายคลั่งที่จะคุยไม่รู้เรื่องนะคะ
แล้วก็ไม่อยากใช้กำลังก็เลยใช้วิธีการที่ให้เหมือนกับว่าเป็นหมอผีมาปราบผี
และคุณตำรวจยังบอกอีกว่านึกถึงพระอาจารย์ที่เคารพนับถือ
คือในใจก็นึกถึงพระนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ก็เลยคิดว่าจะใช้วิธีนี้แหละเพื่อปราบผู้ร้ายเนี่ยนะคะ
ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีวิชาอาคมในเรื่องของเวทมนต์คาถาอะไรนะ

ไม่มีแต่ก็สวมบทบาทไปอย่างนั้นทำเป็นไร่มนต์ไปอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายเนี่ยผู้ร้ายเขาก็ยอมสยบลงเห็นไหมก้มหัวให้เลยอะนะคะ
แล้วก็นำตัวชายคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เรียกว่าเรียบร้อยถูกจับกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ส่วนเขามาก่อเหตุด้วยเรื่องอะไรและทำร้ายใครหรือไม่
ตำรวจเขาก็ช่วยดูแลดำเนินการต่อไปด้วยนะคะ

คนเราปกติมือก็จะมีห้านิ้วแบบนี้
ถูกต้องแต่สาวคนนี้บอกว่าเธอน่ะไม่ได้มีแค่ห้า
เธอมีข้างละหกก็รวมแล้วมีสิบสองเหรอ อุ้ย โอ้โห ติ๊งติ๊งติ๊งติ๊งติ๊งติ๊งติ๊งติ๊ง โอ้ยให้ดูนิ้วไม่ได้ให้ฟังเพลงคุณชิสา เพลงนี้ใน ติ๊กต็อก มันก็ดังๆอะค่ะคุณ
ชนะ ดูเรื่องนิ้วกันก่อนแล้วช่วยผมดูทีหกนิ้วจริงใช่ไหม ใช่ไหม อุ้ย
เหมือนภาพหล่อนภาพลวงตาเหมือนกันเนอะ
แต่ว่าเขาขยับให้ดูทุกนิ้วเนี่ยมันก็คือหกนิ้วจริงนะ
ดูแว๊บมันอาจจะดูเหมือนปกติ
แต่เนี่ยมีหกนิ้วครับ

นิ้วโป้งรู้นิ้วชี้รู้

เออมันตรงไหนละกลาง

เดี๋ยว อันนี้มันกลางหรือเปล่า
ใช่ไหมเออยังไงดี

แล้วบอกตรงนะเราก็ไม่กล้าฟันทงว่ามันเป็นคลิปของเธอ
หรือเป็นเจ้าของคลิปจริง

ใช่คลิปนี้ที่เป็นเจ้าของจริงหรือเปล่า

ทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือหมอหมู
ท่านเป็นอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ท่านบอกว่าก็มีความเป็นไปได้
เขาเรียกว่าภาวะนิ้วเกิน

มันจะเกิดได้กับทั้งมือและเท้าแหละฮะ
คือในทางการแพทย์เขาแบ่งเป็นสองรูปแบบคือ
ภาวะนิ้วเกินที่มีลักษณะบกพร่อง

เอาง่ายอาจจะมีนิ้วเกินมาได้
แต่มันจะไม่ดูแข็งแรงเป็นสัตว์เป็นส่วนเหมือนในคลิป
นั่นคือแบบที่หนึ่ง ใช้งานไม่ได้จริง

ภาวะนิ้วเกินที่แข็งแรง
มีกระดูกเนื้อมีเส้นเอ็นเป็นของตัวเอง

อันนี้คือตรงกับลักษณะที่เราดูในคลิป

ยื่นออกมาเพิ่มเติมออกมา

นั่นคือในลักษณะแบบที่สองที่คุณหมออธิบายความ

เพราะว่าทุกนิ้วต่างมีกระดูกและเส้นเอ็นเป็นของตัวเอง
มันสามารถควบคุมคือขยับได้

ภาวะนิ้วเกินนั้นจะเกิดขึ้นกับนิ้วมือมากกว่า

แต่อย่างนี้ละกันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สร้างความรำคาญให้กับการใช้ชีวิต

นิ้วเกินมากเกินไปมันอาจจะเป็นปมของเด็กได้
แต่ถ้าโตมาแล้วเป็นผู้ใหญ่ผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก

อาจจะกลายเป็นคนพิเศษไปเลยแต่มันก็มองได้สองมุมเนาะ
แต่เราก็อาจจะมองได้อีกมุมเพราะว่ามีชาวเน็ตเขาดูคลิปนี้
เขาก็ไปแสดงความคิดเห็นเหมือนกันว่าดูดีนะมันใช่คลิปจริงหรือเปล่า

ใช่เป็นฟิลเตอร์ไหมยิ่งติ๊กต๊อกเดี๋ยวนี้มีฟิลเตอร์หน้าสวยบ้าง
หรือมีเขามีอะไรออกมาเยอะแยะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันทำจนเนียนมันทำจนดูไม่ออก
แต่ก็มีหลายคลิปที่แสดงให้เห็นถึงนิ้วมือเธอในการเคลื่อนไหวไปมาอย่างเป็นธรรมชาติ
เราดูก็พยายามจับผิดเหมือนกันถูกไหม
นะคะแต่มันก็ดูเนียนอะพูดตรงนะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่าแปลกใจจริง
แล้วคุณดูนิ้วคุณเนี่ยขาดหรือเกินไหมคะ

เห็นไหมเรื่องของนิ้วมันคุยได้หลากหลาย

แต่เรื่องนี้ดราม่าค่ะคุณชนะ
เรื่องนี้ดราม่าเลยคือฝ่ายชายผัวพูดตรงไปเจอคลิปเมียในโอลี่แฟน

เขาก็ไปสืบจนเขารู้ว่าคนที่ทำคลิปน่ะก็เมียเขาจริง
เออเรื่องราวนี้มันเป็นที่พูดถึงในโลกไวรัลมาก

คุณดูจริงภาพไม่ได้มีเยอะเป็นภาพนิ่งด้วยไม่ได้ให้คุณผู้ชมดูอะไรมาก

คือเรื่องนี้มันกลายเป็นข่าวดังในต่างประเทศนะคะ

หนุ่มรายหนึ่งเขาอัดคลิประหว่างที่ไปบุกจับเมียตัวเองได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
เพราะว่าเมียตัวเองเนี่ยนัดผู้ชายคนอื่นเอาไว้นะคะ
ว่าจะไปเจอกันที่โรงแรมแล้วทำคลิปโอลี่แฟน
ซึ่งส่วนตัวชายคนนี้เขาบอกว่าแต่งงานกันมาได้สี่ปี

ใช่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยรู้สึกระแคะระคายเลย
แต่พอเพื่อนบ้านมาบอกก็เลยเริ่มนึกย้อนหลังไป อะงั้นไปดูหน่อย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาเธอออกจากบ้านบ่อย
บอกว่าจะไปคุยธุรกิจมั่งหรือไม่ก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนบ้าง
ซึ่งตัวสามีก็ปล่อยให้ไป ถูกต้องค่ะแต่พอเพื่อนบ้านมาแอบบอก
ก็เลยลองดูซิว่าจริงไหมก็เลยวางแผนค่ะปลอมตัวเป็นนุ่มรายหนึ่ง
มาพูดคุยกับเมียของตัวเองในแอปนั่นแหละ ก็หลอกใช้แอคเคาน์อื่นมาคุย
เออนะคะจนกระทั่งนัดไปเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งอืม
พอถึงเวลานัดฝ่ายสามีที่ปลอมตัวเป็นชายอื่นอะ
ก็ไปตามนัดไปถึงโรงแรมเคาะห้องเอาไว้นัดกันตามเวลาไปเคาะป๊อกป๊อกป๊อก
อ่า ฝ่ายผู้หญิงอ่าเปิดประตูพึ่ง โอ้โห
เปิดมาพังงะเลยค่ะเพราะเจอสามีของตัวเองอะ ตายแล้ว
และฝ่ายผู้หญิงโอ้โหแต่งตัวสุดสยิวสุดเซ็กซี่พร้อมกับรองเท้าส้นสูง
ตกใจทั้งคู่อะค่ะแล้วจากนั้นอ่าทั้งคู่ก็เข้าไปคุยกันในห้อง
มีปากมีเสียงกันอืมฝ่ายหญิงพยายามจะขอโทษและบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนเจอนัดผู้ชายอื่นเนี่ยก็แค่เต้นให้ดูไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ผู้หญิงเขาว่างั้น เขาก็ยังขอโอกาสกับฝ่ายชายบอกขอให้เห็นแก่ลูกเถอะ อืม
แต่ฝ่ายชายอะเขาไม่อะไม่ยอมนะคะยื่นคำขาดให้เธอเนี่ย
กลับบ้านแล้วก็เก็บของออกไป เออมันก็พูดยากนะมันก็พูดยากนะคะ
เรื่องนี้แต่ว่าก็เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงที่ต่างประเทศนะคะ
มันเป็นเรื่องของความรักความผูกพันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่
เหมือนกับว่ามีความลับที่ไม่ยอมบอกคนที่เราใช้ชีวิตอยู่
มันเป็นเรื่องของรสนิยมความชอบไอ้เรื่องรสนิยมอะไรก็ไม่ได้ว่า
แล้วแต่ในเมื่ออยู่กันด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็เธอไม่ยอมบอกคืออาจจะชอบในลักษณะแบบนี้
แต่ไม่ยอมบอกพอฝ่ายชายรู้ความจริงก็รับไม่ได้

ว่ากันไปที่จังหวัดชลบุรีบ้างดีกว่า
ข่าวนี้สะเทือนใจธาตุแมว
เพราะมีคนที่เขาเลี้ยงแมวเอาไว้อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะ
เอาไว้หลายตัวอยู่ในบ้านเขาแต่อยู่วันหนึ่งออกจากบ้านไป
ดันขังและทิ้งแมวเอาไว้ที่บ้าน

ถึงขั้นว่ามันตายเลยนะครับ

ตรงนี้คือบ้านที่อยู่อาศัยอยู่ภายในบ้าน
บ้านพัทยารุ่งเรืองซอยเนินพระหวานตำบลหนองปลือ
ได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีเจ้าของบ้าน

ตัวในบ้านขังเอาไว้จนแมวมันอดตาย โอ้โหดูดูสภาพค่ะ
เหลือแต่ซี่โครง แล้วมีเลือดเต็มผนังไปหมดเลยอะ กระดูกเลยครับ อ่า
คือถ้าพูดไปแล้วก็สะเทือนใจนะด้วยความ ที่ว่าแมวมันมันไม่มีอาหารใช่ไหม ค่ะ
ต้องกินกันเองอะ ว่าอย่างนั้นเลยอะ โอ้โหเนี่ย โอ้ย ว้าย โถ อุ๊ย
คุณผู้ชมฮะไปเจอกับหนึ่งในชาวบ้านที่เขาเข้าไปช่วยแมวนะ
ชื่อว่านางสำรานวุฒโนต้องไปช่วยเพราะอะไรกลิ่นมันโชย
โอ้มันก็ตายมาหลายตัวเนอะ ใช่ฮะสุดท้ายก็พูดคุยกับคนในหมู่บ้านด้วยกัน
ไปไปเธอไปช่วยฉันหน่อยบ้านนี้มันร้างไง
พังประตูเข้าไปเพื่อไปช่วยแมวที่ถูกขังอยู่ในนั้นค่ะ
ยังเหลือนะ สามตัวที่ยังไม่ตายฮะ เหลือกี่ตัว โอ้ยอยู่ยอดอยู่รอดมาได้
เนี่ยโอ้โหแต่มันก็อยู่ในสภาพที่หิวโซ แย่เลยแย่เลยฮะ อืม ค่ะ
ยังเคราะห์ดีกับเจ้าแมวที่ยังไม่ตายนะสุดท้ายมีคนมาขอรับเลี้ยงไปแล้ว
โอ้ดีดี โอ้ยอ่าเขาบอกฮะบ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีคนอยู่และเลี้ยงแมวเนี่ย
เป็นสิบตัวมานานกว่าสามปีแต่เลี้ยงที่บ้านอะเอาจริงๆชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าค่ะ
ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรหรอกอยากเลี้ยงก็เลี้ยงไปเขาก็เลี้ยงในบ้านเขาอะเนาะ
ก็ดูแลเป็นอย่างดีแหละตอนที่เขาอยู่อะ แต่ด้วยความที่ว่าประมาณสักสองเดือนก่อน
เจ้าของบ้านเขาย้ายออกไปแล้วดันไม่ได้เอาแมวไปด้วย
ปล่อยทิ้งเหลือไว้ในนั้นประมาณสักสิบสองตัว มันไม่ได้ออกไปไหนอะแมว
แล้วบางตัวอยู่ในกรงอะ ค่ะ ถูกขังในกรงอย่างเงี้ย
มันหิวอะ มันหากินเองไม่ได้อะ โอ้โฮ คุณคิดดูอะ เออสองเดือนอะเนาะ
โอ้สภาพ โอ้ตายตายชาวบ้านบอกว่านะฮะก่อนจะพาเข้าไปที่บ้านหลังเนี้ย
ก็โทรไปแจ้งตำรวจนะบอกคุณตำรวจมาหน่อย
ตำรวจสพหนองปลือมาตรวจสอบนะครับโอ้ยเอาเอาเอา
ก็เนี่ยแหละฮะก็ช่วยเหลือกันแหละทั้งชาวบ้านตำรวจแล้วก็มาแจ้งให้กับนักข่าวได้ทราบ
ก็มาพูดคุยกันเป็นข่าวกันแบบนี้ คือถ้าไม่ได้อยู่ดูแลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็กระจายข่าวบอกข่าวกันหน่อยสิคนที่เขารักแมวมันก็เยอะแยะ
โพสต์ในโซเชียลก็ได้ แต่ไม่ต้องถึงขั้นไปปล่อยวัดนะ โอ้ถูก
ก็ลำบากเหมือนกัน เออกลุ่มคนรักแมวมีมากมาย อย่าปล่อยอย่างนี้มันโอ้โห
มันเกินไป แล้วมันก็ทำให้เพื่อนบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนกันด้วยอะอันนี้ก็
ฝากเตือนเนอะใครที่เลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแมวหมาหรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ
มีเก่งคนหนึ่งขับแซงแล้วก็ขับเบียดสุดท้ายเฉียวชนเขาแล้วขับหนีไปเลยค่ะ
หลักฐานชัดเจนจากกล้องหน้ารถคันนี้เขาบันทึกภาพเอาไว้
มอเตอร์ไซคันนี้ขับมา ขับมาอยู่ดีดีแล้วมีเก๋งคันหนึ่ง
อ่ามาจากฝั่งซ้ายอะแซงซ้ายแล้วนะคะพ่อคุณค่ะ
ขับมานิดนึงแซงรถคันที่มีกล้องหน้ารถแล้วก็เหมือนจะแซงมอเตอร์ไซค์ไปอีกที
แต่จังหวะที่แซงมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่รู้ว่าไม่ตั้งใจหรือตั้งใจเพราะมัน มีจังหวะฉลับอะค่ะครับ
จนมันมาเฉียวรถมอเตอร์ไซค์เขาล้มกลางถนนอย่างนี้เลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตก่อนจะถึงแยกหลักสี่มุ่งหน้าไปดอนเมืองนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็คือคนขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละนำคลิปมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
อยากจะให้โซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะอยากให้ช่วยชาวเน็ตเนี่ยช่วยตามหารถคันก่อเหตุหน่อย
กรุงเทพมหานครอยากจะให้มาแสดงตัวมารับผิดชอบหน่อยนะคะเพราะว่าเบื้องต้น
ผู้บาดเจ็บเนี่ยได้แจ้งความเรียบร้อยไว้แล้วตอนนี้เขาบอกเขาบาดเจ็บนะคะ
กระดูกหัวแม่เท้าร้าวจนถึงขั้นต้องเข้าเฝือกเลยอะ ครับ
ส่วนชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นใจ
นะคะแล้วก็อยากจะให้ดำเนินคดีกับรถเก่งคันนี้
เพราะว่าก็ค่อนข้างเห็นทะเบียนรถชัดเจน

คุณก็มาแสดงเจตนาอันบริสุทธิ์
กับทางผู้ที่รับบาดเจ็บหรือแต่ทางตำรวจแล้วกัน
เพราะว่าถ้ายังรอให้มันเป็นคดีคงคดีความมีหมายมาถึงที่บ้านเนี่ย
จะกลายเป็นว่าเออคุณจะเจออีกหนึ่งข้อหาคือชนแล้วหนี

อันนี้คือฝากเตือนเอาไว้ไม่ได้มาขู่อะไรกันนะ
เพราะว่าจะได้แบบมาร่วมกันรับผิดชอบให้มันจบ

เรื่องนี้กันบ้างที่จังหวัดน่านเขาบอกว่าไปเจอป้ายบอกทางสุดแปลก
อะดูปลายป้ายแบบนี้เคยเห็นไหม

เดี๋ยวเราจะให้ดูป้ายบอกทางที่แบบว่าเฮ้ยแบบนี้มันมีด้วยเหรอ
แต่อย่าเพิ่งดราม่านะมีที่มาที่ไปคุณผู้ชมครับนี่ฮะดูเอา
ป้ายลักษณะแบบนี้ อะคือถนนทางหลวงชนบทสายแยกทร ยึกยือยึกยือ
โครงการอนุรักษ์ระบบนิเวศป่าไม้ห้วยลู่ตามพระราชดำริ
ตะบนเสนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่านระยะทางตรงนั้นประมาณสักสิบกิโลเมตรกว่า
ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี หกห้า ก็คือปีที่แล้ว
และมีการติดตั้งป้ายสัญญาณจราจรตามขั้นตอนต่อไปก็มีลักษณะแบบนี้แตกต่างกันออกไป
หลายคนงงป้ายแบบนี้หมายความว่ายังไงอะ มันเหมือนเป็นโค้งแล้วก็ยึกยึกยึกยึกอันนี้นี่โค้งวนกลับ เออ
แล้วป้ายมันมีแบบมันไม่ตรงอะ มันโค้งเล็กหลายโค้ง
ซึ่งต้องเข้าใจว่าป้ายบอกทางแบบนี้มันมีเฉพาะที่
และมันคือการบอกว่าเส้นทางนั้นคดเคี้ยวในลักษณะแบบนี้
อย่างน้อยก็เป็นการเตือนคนขับขี่จะได้รู้ว่าจะต้องเจอโค้งแบบไหนบ้าง
ถูกต้องฮะเรื่องนี้เราไปถามถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อย่างแรกก็ขนส่งจังหวัดน่าน ทางนายสหชาติคำภูลนะฮะ
ท่านเนี่ยเป็นขนส่งจังหวัด ที่จังหวัดน่านนะ
ท่านบอกว่าป้ายจราจรที่เห็นบนถนนสายนั้นน่ะ
คาดว่าเป็นการออกแบบป้ายเฉพาะที่อย่างที่ผมบอกเลยไง

ก็เข้าใจมันไม่ได้มีอยู่ในข้อสอบของกรมการขนส่งทางบก
แต่มันเป็นป้ายที่เห็นได้เฉพาะที่เท่านั้น
ค่ะตามสภาพภูมิประเทศ
ไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนายธงชัยชมถนอมผู้อำนวยการ

ป้ายดังกล่าวเนี่ยสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงชนบท

ทราบว่าข้างหน้าเนี่ยทางเนี่ยมันมีลักษณะ
ตามสภาพถนนจริงอย่างไร

เพื่อให้ได้รู้และนึกภาพออกว่าอ๋อมันจะโค้งในลักษณะแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าที่อื่นก็มีเหมือนกัน
ที่มีโค้งที่มันซับซ้อนที่อาจจะดูแปลกหูแปลกตา
คือเขาบอกว่า แห่งหนึ่งเนี่ยที่ว่าเป็นแห่งแรกในไทยเนี่ย

ส่วนแห่งที่สองอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่มีตั้งเก้าสิบป้าย
ส่วนราคาของป้ายอันนี้ไม่ต้องไปดราม่าแทน
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นไปตามราคาของมาตรฐานของหน่วยงานเขาอยู่แล้ว
สำหรับจังหวัดน่านนะครับเขาบอกว่าที่ต้องมาพูดคุยกันเรื่องนี้
เพราะเคยเกิดดราม่าเรื่องของถนนมาหลายครั้งเขาว่าอย่างนี้นะ

ก็มันเหมือนกับว่ามีการนำสิ่งแปลกใหม่มาติดตั้งในพื้นที่แล้วขาดการประชาสัมพันธ์

ประชาชนก็เลยไม่รู้ก็เลยมีการพูดถึงกันเยอะ
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เป็นไปได้ก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้านพี่น้องประชาชนที่เขาใช้ถนน
แถวนี้บ่อยหน่อยแล้วกันเพราะไอ้ป้ายแบบนี้เขาไม่ค่อยได้เห็น
แต่ผมก็เห็นแล้วล่ะป้ายออกมาเนี่ยแล้วเขาจะมีเหมือนคำอธิบาย
อยู่ด้านล่างป้ายอีกที ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ก็รู้แหละว่าเป็นโค้งอันตรายแต่มันโค้งแค่ไหน
แบบไหนก็จะได้มีการเตรียมพร้อมในการขับขี่รถนะคะ
ส่วนเรื่องนี้ก็ขอเตือนแหละพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย
ถ้าคุณริอาจจะไปดื่มนอกบ้านคุณก็ต้องระมัดระวังให้ดี
ถ้าคุณเมาแล้วยังเมาอีกแบบนี้คุณอาจจะเจอภรรยาทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ

อย่างนี้มันเสียไหม เสียเออเสียอะไร

คุณไม่ได้เสียใจเสียหน้าเลยเหรอคะ
เสียดายอย่างเดียวเลยโอ้โหก็เทซะหมดแบนซะขนาดนี้ ใช่
ถามว่าทำไมเทอะก็คุณผัวนี่แหละเอ้าคุณผัวไปดื่มนอกบ้านกับเพื่อนมา
เมาแบบเมาจนหน้าซีดเมาจนไม่ไหวแล้วหลับขนาดนี้

เมียบอกได้อยากกินอีกใช่ไหมได้เลย
เลยเปิดขวดมาแล้วเทราดมันซะเลยค่ะ
เออคุณผัวตื่นมาแบบงงอะนะคะ
คุณเชื่อไหมว่าคลิปนี้ยอดวิวเนี่ยประมาณสักสามล้านวิวได้อะเออ ผมว่า
ดูเยอะเลยค่ะ เผลอตอนนี้ไปสี่ห้าล้านแล้ว
เรื่องแบบนี้เราก็อยากจะรู้ข้อเท็จจริงความเป็นมาเป็นไป
ก็เลยพูดคุยกับภรรยาก็คือผู้หญิงที่อยู่ในคลิป

เล่าให้ฟังว่าจริงในคลิปเธอโมโหจริง
เพราะว่าแหมผัวก็เมาเมาเมาจนแบบเมาเต็มคาราเบลอะนะ

เธอก็เลยเอาเทราดซะเลยนะคะ
เธอก็บอกหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปแล้วเอาคลิปมาดูย้อนหลังก็ขำเหมือนกัน

แต่ต่อให้โกรธยังไงก็ไม่คิดจะเอาคืนเมีย

ดีมีหอมโชว์แล้วบอกว่าเออเมียว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นเออไม่ไม่

เสียเสียดาย หมดขวดแล้ว
เอาก็เอามาให้ดูกันเรื่องราวของผัวเมีย
ก็มีเรื่องแบบนี้ให้กระทบกระทั่งกันบ้าง
ไปหาอะไรกินดีกว่าอร่อยแถม

แต่ก็ไม่ได้ลับอะไรขนาดนั้นหรอกแค่ไหน
อยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนติดตามกันเลยในช่วง
สบัดรอบกรุง เคยกินเปล่าเคยกินเปล่า เคยกิน
ก๋วยเตี๋ยวหลอดที่โรยด้วยกากหมูเจียว ไม่เคยกินแบบโรยแบบนี้
เออเคยกินแต่แยกกันเลยอะนะคะตอนนี้ดูน่ากินแล้วกากหมูเจียวเยอะมาก อยากกินสิ อยากกินแบบนี้ไหม
ไปหลังออฟฟิศอะ มี เซเว่นหลังออฟฟิศอะ อันนี้เรื่องจริง เฮ้ยมีเหรอ เฮ้ย เออเหรอดิฉันไปไหนมาเนี่ยสงสัยไม่ค่อยเดินหลังออฟฟิศเท่าไหร่
แต่ที่นี่ที่นี่ที่ให้ดูกันเนี่ย

มีเหมือนกันเขาจะขายแบบว่าเป็น

ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องของสูตรแต่ว่าเขามีอย่างนี้
ขนมจีบแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอด
บอกเลยว่าอร่อยเพราะเป็นการผสมผสานกัน
ของไอ้ซอสดำที่แบบว่าหวานหน่อย

ผสมเหมือนกับเป็นน้ำจิ้มของก๋วยเตี๋หลอด

พอผสมกันเสร็จปั๊บเท่านั้นไม่พอ

โอ้โหนี่กากหมูสามารถกินกับก๋วยเตี๋ยวได้เลย
มากินกับขนมจีบได้อีก

จ้า รอบกรุงเรามีของอร่อยเยอะแยะ

ร้านเล็กรถเข็นอะไรก็อร่อยเหมือนกัน

และถ้าหากพูดถึงของอร่อย

รายการเศรษฐีป้ายแดง

พาไปร้านนี้ราชาเมี่ยงปลาเผาเจ๊กุ้ง

ไปเจอกับเจ๊กุ้งเจ้าของร้านเขาการันตีความสดของปลาเขา

เป็นนี่นี่เอามาเนี่ยนะตัวเป็นเลย ปลาทับทิมอวบอ้วน
ตัวใหญ่ ค่ะ แล้วก็ทำสดตรงนั้น
แล้วเอาไส้ออกเอาเครื่องในออก
แล้วยัดคืนกลับไปด้วยสมุนไพร
แล้วสดใหม่มากน้ำจิ้มทีเด็ด
ทั้งมีน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มหวานสูตรมะขามเปียก

แล้วดูดิถั่วลิสงคั่วหอมอะ
กว่าเจ๊กุ้งจะเป็นเศรษฐีได้ขนาดนี้

ฝ่าฟันมรสุมมาเยอะ
ถามหน่อยสิผ่านมาได้ยังไงช่วงนั้น
เดี๋ยวติดตามกันในรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
จากนั้นนะน้องใบตองควงคู่พี่อันภูวนาถค่ะ
จะไปค้นหาเส้นทางรวยของร้านโย่งราดหน้าหมูอึม

แล้วก็จะเปิดสูตรราดหน้าแต้จิ๋วรสเด็ด
ทำให้ขายดีและปลดหนี้ได้
เรียกว่าหนี้สี่ล้านเนี่ยสามารถปลดหนี้ได้หมดเลยนะ
ส่วนจุดขายของร้านนี้บอกเลยค่ะอยู่ที่หมูหมักชิ้นใหญ่
เรียกได้ว่ากัดคำเดียวไม่หมดอะ
ก็เลยกลายมาเป็นชื่อร้านนั่นเองโย่งรัดหน้าหมูอึม

สำคัญต้องอยู่ที่การใช้วัตถุดิบ

ถุดิบต้องดีค่ะเพื่อให้หมูเนี่ยนะคะมีคุณภาพรสชาติอร่อย

อีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือเต้าเจี้ยวค่ะ เห็นไหมเคล็ดลับเขามีเยอะมาก เต้าเจี้ยว
บอกเลยนะคะว่าเด็ดจริงนะคะที่เห็นว่าขายดีลูกค้าเยอะขนาดนี้ก็บอกนะคะว่ามันไม่ได้ราบรื่นตั้งแต่แรก
แม่หัวเจ้าของร้านบอกเลยว่าเส้นทางชีวิตความสำเร็จแบบนี้ต้องเผชิญอะไรอีกมากมาย
จะเป็นเรื่องราวแบบไหนอยากให้คุณผู้ชมติดตามให้ได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้ห้าโมงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
บอกเลยว่าดูก่อน จ้า รวยก่อน แต่เห็นราดหน้าก็อยากกินเลยเนอะ
ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะเพราะว่าอยากจะให้ได้ดูหนูน้อยคนนี้ที่อยากจะเป็นดรัมเมเยอร์นะคะ
เขาจะเป็นได้อย่างไรเป็นชุดแบบไหนติดตามกันเลยนะคะในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก เฮ้ย

ตึงตึงตึงแต่ละ ตึง ตึงตึง ตึงตึง โอ้ แต่แต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง

อันนี้อาจจะเป็นการซ้อมเวอร์ชั่นซ้อมนะคะ
เพราะว่าอุปกรณ์เห็นไหมก็เอามาจากในบ้าน
ถังเอ่ยหรือคาทาที่ถือนั่นน่าจะเป็นไม้ถูพื้นอะ

เออ เออแล้วชุดก็อาจจะเป็นผ้าขาวม้าพ่อแม่
อะไรอย่างนี้ไป ไอ้ถ้าเอาไม้ม็อบมา

ในความน่ารักเป็นล้านวิวแล้ว ชื่อว่าน้องโยนา น้องโยนา ชื่อว่า
น้องโยนานะคะยังไงอยากเข้าไปดูต่อก็เพิ่มเติมได้
นึกคิดว่าจะพักลองนั่งพักที่เก้าอี้
และถ้ามีเก้าอี้ที่เขาว่ากันว่าพร้อมจะนอนได้
มันจะดีไหม เอาไปดูกันหน่อยฮะ ทั้งนั่งและนอนได้เลยเหรอ
นอนได้นอนแล้ว คุณเคยไหมผมเคยนะนั่งเก้าอี้แบบนี้
ไอ้เก้าอี้พลาสติกลักษณะแบบนี้มีเยอะ ตามตามวัดอะ
ถูก ใช่เขาใช้กันเยอะ คือเข้าใจบางอันมันอยู่ในสภาพ
ที่โอเคด้านหลังมันยังแบบแข็งแรงไงมันก็จะรับน้ำหนักเราได้
ถูก แต่ถ้าบางอันแล้วก็บางเก้าอี้อะ
มันคงจะอยู่ในภาวะที่พร้อมจะไปแล้วมันคงจะผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน
มันก็จะมันจะมันจะนิ่มอะพอเอ็นไปเท่านั้นแหละ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย แทบจะนอนได้เลย อุ๊ย อุ๊ยนิ่มสบาย
เฮ้ยแต่มันเป็นไปได้ยังไงคุณชนะเพราะว่ามันเป็นเก้าอี้พลาสติก
มันเป็นไปได้ ถ้าหากมันเก่ามันก็ต้องแตกสิ
ผมไม่แน่ใจมันเกิดอะไรขึ้นกับมัน
แต่บางที่มีจริงผมเคยเห็นแล้วผมเคยใช้
คือมันเอ็นแบบ มันเอ็นแบบโอ้โหอย่างนี้เลย

แล้วมีบางอันนั่งแล้วหักเลย อันนั้นคือกรอบ
ขาหักเลยนะคะ ยังไงขอขอบคุณ

ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะส่งไลน์มาพูดคุยกันตลอดทั้งรายการดีต่อใจเราจริงๆ

เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูอะไรดีแบบนี้ปิดท้ายรายการกับเรื่องราวของเพลง
ทรงอย่างแบดที่ดังไปถึงวงการแมวค่ะ

วันนี้หมดเวลาต้องลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ชาย bad ตรงยัง sad ยัง เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy โทพนุ่ม
ไม่อินกับผู้ชาย bad ตรงยัง sad ยัง เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy โทพนุ่ม ไม่อินกับผู้ชาย bad ตรงยัง sad ยัง เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy โทพนุ่ม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ชมคู่กับสบัดข่าวประกัด
กันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ